เป็นงานมหัศจรรย์มวยไทยมรดกโลก

แฟนมวยไทยนะครับสาวเนี่ยโอ้โหช็อกไปตามกัน

นี่เป็นคู่การป้องกันแชมป์สหพันธ์มวยไทยอาชีพโลกในรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์นะครับ
คู่นี้ ยก หนึ่ง สอง สามเนี่ยขวัญใจก็ตั้งรับนะครับรอดักจังหวะ
เตะขาต่อยหมัดตามสไตล์มวยหมัดหนักครับขวัญใจ กลางตำรารับไม่ทันครับ
โอ้โหน่าเสียดายนะครับแต่ต้องยอมรับว่าเขาก็มาดีเหมือนกันนะ
ส่วนอีกคู่นะครับเป็นคู่เอกนำรายการครับ
คู่นี้เป็นไฟแตกหักเขาว่าอย่างนั้นเพราะว่าเจอกันมาสามหน

เกมวันนี้ไม่ได้ดูเชิงกันแล้วครับก็ใส่กันหนักๆตั้งแต่ยกแรกช่วงต้นๆเนี่ย
โชคมีแข้งนำมีแทงเข่าทำให้ได้คะแนนจะแจ้งกว่านะครับ
แต่ว่าในช่วงยกสี่ครับนพกฤษมาเร่งเครื่อง
เน้นในวงในแล้วก็เริ่มที่จะตีตื้นขึ้นมานะครับ
ส่วนยกห้านพกิจยังคงเร่งอย่างต่อเนื่อง
เดินอัดหนักครบห้ายกกรรมการชูให้คู่นี้เสมอกันครับ